เอาละครับวันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเรื่องที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เราก็ตามกันมาตลอด นะฮะตามตั้งแต่ที่ผู้เสียหายใช่ค่ะ
เขาร้องขอความเป็นธรรมเขาร้องเรียนมายังไทยรัฐทีวีผ่านทางเพจ
ไทยรัฐแจ้งข่าวแจ้งคลิปนะฮะก็มีทนายความช่วยทำคลิปแล้วก็ส่งมานะครับ
อย่างที่ท่านตามกันมาหลายวันแล้วนะครับครอบครัวของนายพิชิตนะฮะ
นามสกุลเชิดธรรมนะครับ ซึ่งถูกตำรวจสภคลองหลวงจับกลุ่มในข้อหา
ร่วมกันมียาเสพติดไว้ในความครอบครอง ร่วมกันค้า ค่ะเพื่อจำหน่าย
ยาเสพติดอะไรพวกเนี้ยนะ เพราะเพื่อจำหน่ายและโทษมันหนัก
เพราะว่าจำนวนยาเสพติดจำนวนยาบ้ามันเยอะ ห้าหมื่นสองพันเมตรอะ
นายพิชิตเป็นคนที่มารับจ้างขับรถให้กับนายปองพล ค่ะ
ซึ่งเขามีรถกระบะรับจ้างมีอยู่สองคันพิชิตก็ขับคันหนึ่ง
ปองพลก็ขับคันหนึ่ง รับส้มมาจากคนว่าจ้างชื่อนายสมศักดิ์
คนนี้คือนายปองพลนะ
ที่จ้างนายปองพลว่ามีส้มอยู่เนี่ยโอ้โหเป็นร้อยรังอะช่วยเอาไปทิ้ง
ที่ถูกตำรวจจับแล้วเหมือนกันตอนนี้ ถูกฝากขังอยู่ในเรือนจำนะครับ แต่ทีนี้ส้มมันยังดีก็เลยว่าขอว่าเออเอาไปขายได้ไหม นายสมศักดิ์ก็ได้ก็เอาไปสิ ตะเวนขายไปตะเวนขายมาไปถึงร้านของแม่ค้ารายหนึ่ง กำลังจะขายส้มอยู่แล้วเปิด ค่ะ อืม
เช็คดูเอ๊ะมันมีถุงอะไรแปลก

ก็ถ่ายคลิปไปด้วยนะฮะลองแกะดูด้วย
ปรากฏว่าเป็นยาบ้า
แล้วก็แจ้งตำรวจมาหวังว่าจะเป็นพลเมืองดี
กลับถูกตำรวจจับควบคุมตัวดำเนินคดี

ใช่ตำรวจสพคลองหลวงก็ให้เหตุผลที่จับกลุ่ม

แล้วยาบ้าอยู่บนรถน่ะ
ก็คือคุณขับรถที่มียาบ้าอยู่ด้วย

แล้วก็ยาบ้าจำนวนห้าหมื่นสองพันเมตรเนี่ย

ข้อหาก็มียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
ไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย อืม ครับ ทีนี้ความ เดือดร้อนยากลำบากก็คือว่า
ครอบครัวที่อยู่ข้างหลังเนี่ยภรรยาหนึ่งคนนะครับ
ชื่อว่านางกัญญากรชนพิทักษ์อายุสามสิบเจ็ดปี มีลูกอยู่ด้วยกันสองคน
คนหนึ่งอายุแค่ขวบยังตัวเล็กอยู่เลย อีกคนนึงสิบเอ็ดขวบ
อันนี้คนโตผู้ชายสิบเอ็ดขวบก็ไม่ได้ไปเรียนหนังสือค่ะ
เพราะว่าปกติแล้วพ่อเป็นคนทำงาน แม่ก็ทีนี้พอพ่อต้องไปอยู่ในเรือนจำช่วงฝากขัง
ในชั้นพนักงานสอบสวนรอส่งสำนวนอายการเนี่ย ก็ต้องให้ลูกหยุดเรียนก่อนอะ
ใช่ เพราะแม่ก็ไม่มีรายได้ไปรับจ้างนิดหน่อยได้วันหนึ่งแค่ร้อยสองร้อย
ก็พยายามเรียกร้องทุกอย่างนะฮะสองส่วนก็คือหนึ่ง
เรียกร้องเกี่ยวกับความเป็นธรรมในคดีสามีของเธอควรจะเป็นพยานในคดีไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ ทำไมถึงกลายเป็นผู้ต้องหากับสอง
จะทำยังไงที่จะให้สามีได้ประกันตัวออกมาสู้คดีข้างนอก
จะได้สู้คดีได้อย่างเต็มที่เพราะวงเงินประกันที่สารท่านตั้งไว้ก็โอ้โห
แปดแสน นะ และล่าสุดวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ แปดแสนใช่ค่ะ
หลังจากที่เรียกร้องกันมาและพยายามขอความช่วยเหลือหลายสิ่งหลายอย่าง
ไปร้องที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วย วันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีทั้งสองอย่าง
นี่ฮะ นายพิชิตเชิดธรรมได้รับการปล่อยตัวออกมาจากเรือนจำธัญบุรีแล้วครับ
ทันทีที่พบหน้าลูกเมียนะครับท่านผู้ชมครับ ที่หน้าเรือนจำธัญบุรีที่ปทุมธานี

แกหลุดแล้วนะ โอ้โห นะ คือ ลูกภรรยาแล้วก็ทนายความที่มาช่วยเหลือ
เขาก็ไปรอกันอยู่ที่หน้าเรือนจำหลังทราบข่าวว่าวันนี้จะได้รับการปล่อยตัว

ซึ่งระหว่างถูกควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำตัวภรรยาก็ไปเยี่ยมตลอด
ครับแล้วนายพิชิตก็บอกกับภรรยาว่าอย่าทิ้งนะอืม
ตามเรื่องนี้ให้หน่อยนะเป็นผู้บริสุทธิ์จริงตามเรื่องให้หน่อย
แล้วภรรยาก็ตามเรื่องต่อเนื่องจนได้รับการปล่อยตัวออกมาแบบเนี้ย คือนายพิชิตเนี่ย
เมื่อสักครู่นี้ก็มาคุยกับคุณจอมขวัญในรายการถามตรง
บอกว่าที่บอกภรรยาตลอดว่าอย่าทิ้งนะต้องตามให้ตลอดเนี่ยเพราะ
เพื่อนเพื่อนที่อยู่ในเรือนจำอะ ที่เขาต้องคดีกันอยู่อะ
บอกว่าถ้าโดนคดีแบบนี้นะบอกญาติที่อยู่ข้างนอกอย่าทิ้งคดีนะ
อืมไม่งั้นยาวใช่นี่ถูกขังสองผัดแล้วนะคะอืม
เป็นการฝากขังในชั้นพนักงานสอบสวน เกือบเดือนอะใช่ไหม นะครับ
ซึ่งลูกชายวัยสิบเอ็ดปีเนี่ยเจอพ่อก็กอดพ่อบอกผมคิดถึงพ่อนะครับ
ส่วนนางสาวกัญญากรภรรยาก็บอกว่าแกรอดแล้วนะ อืม
ขณะที่ทนายวรกรพงธนากุลที่มาช่วยเหลือด้านคดีความให้กับครอบครัวนี้นะครับ
อ่าก็ได้พูดคุยกันอยู่อ่ากันอยู่ด้วยสักพักหนึ่งนะครับ
หลังจากที่ได้รับตัวนายพิชิตออกมาจากทางเรือนจำแล้วนะครับ
ทาง ภรรยาก็ได้กล่าวขอบคุณ สื่อมวลชนนะครับ
รวมทั้งไทยรัฐทีวีของเราด้วยนะฮะความจริงเราก็ทำหน้าที่ในฐานะสื่อมวลชนนะครับ
เป็นหน้าที่ของเราอยู่แล้วนะครับ ที่ได้ช่วยติดตามนำเสนอข่าวนี้ตั้งแต่
เริ่มต้นของการร้องเรียนขอความเป็นธรรมเกาะติดคดีนี้มาตลอด
จนสามีของเธอได้อิสรภาพ ซึ่งการได้รับการปล่อยตัวในวันนี้เนี่ย
ไม่ใช่แค่การประกันตัวนะคุณเขียนมาสอน ค่ะคือปล่อยตัวออกมาเลยค่ะ
ได้คุยกับทนายความเหมือนกันนะคะตอนมาเข้ารายการถามตรงกับคุณจอมขวัญ
ถามทนายความไปแหละว่าทนายความดิฉันจะเล่าข่าวยังไง
จะบอกว่าเหตุผลที่นายพิชิตได้รับการปล่อยตัวออกมาเนี่ยคืออะไรครับ
ทนายความบอกว่าเหตุผลก็คือนับตั้งแต่ไปยื่นเรื่องร้องเรียนต่อผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ใช่ค่ะ ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เมื่อวานนี้ อืม
ก็ส่งเรื่องไปตำรวจภาคหนึ่ง ให้ตำรวจภาคหนึ่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบสำนวนคดีนี้
ทางตำรวจสพคลองหลวงทำสำนวนทีนี้พอมีการตั้งคณะกรรมการในการตรวจสอบสำนวนนี้
ก็เลยมีการทำสำนวนขึ้นมาใหม่ว่า สรุปว่าพนักงานสอบสวนได้พิจารณาในพยานหลักฐานแล้ว
นายพิชิตไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิดขอให้สารพิจารณาปล่อยตัวนายพิชิตออกมาจากเรือนจำ
และวันนี้ศาลก็พิจารณาแล้ว คือปล่อยตัวเลยนะฮะ แล้วก็ปล่อยตัวออกมา
ไม่ใช่ประกันตัวนะครับซึ่งถ้าจะเหลือสำนวนอยู่บ้างก็คือในส่วนชั้นพนักงานสอบสวนของสพคลองหลวง
ค่ะ ที่นายพิชิตจะยังมีชื่อติดอยู่ในกลุ่มของผู้ต้องหาในคดีนี้ ใช่ค่ะ
ซึ่งถ้าส่งไปที่อายการอายการก็จะพิจารณาแล้วเขาก็จะสั่งฟ้องเฉพาะคนที่เป็นผู้ต้องหาจริง
ถูกต้อง ค่ะ ทีนี้ก็จะเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเรียบร้อยแล้ว คือทางทนายความทนายวรกรยังบอกว่าความจริงยังคิดว่าจะรอพรุ่งนี้นะ
เพราะทางกองทุนยุติธรรมของกระทรวงยุติธรรมบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาเงินจากกองทุนเนี่ยมาช่วยประกันตัวให้
ค่ะ แต่วันนี้กลายเป็นว่าตำรวจเขายื่นเรื่องก่อน แล้วก็ได้รับการปล่อยตัวมาเลยนะครับ
เอาเดี๋ยวฟังที่ทาง ภรรยาของนายพิชิต ก็คือคุณกัลยากร ที่ให้สัมภาษณ์ในวันนี้นะครับ
หลังจากที่สามีได้รับการปล่อยตัว ก็อย่างแรกก็หนูก็ขอบคุณสื่อทุกสื่อเลยนะคะ
ขอบคุณมากมากค่ะแล้วก็ทนายวรากรที่ช่วยเหลือหนูค่ะ
และครอบครัวหนูดีใจมากวันนี้ที่ว่าสามีได้ความยุติธรรมค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ อ่าเนี่ยฮะคือคุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าว
ไทยรัฐทีวีก็ไปตามคดีนี้อยู่นะครับก็ได้คุยกับทั้ง
นายพิชิตสามีกับนางสาวกัญญากรภรรยาเนี่ยทั้งคู่บอกว่า
หลังจากนี้ก็คงจะต้องไปทำบุญสะดอกเคราะห์กันแล้วล่ะ ค่ะ
แล้วก็ตามแก้บนด้วย ก็แก้บนบานไว้หลายที่นะ
ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้เยอะขอให้สามีเนี่ยพ้นจากความผิด
แล้วก็หลุดจากการเป็นแพ้รับบาปในคดีนี้
แล้วก็ได้รับการปล่อยตัวออกมาจริงจริงค่ะ ซึ่งนายพิชิตค่ะ
พอได้ออกมาจากเรือนจำเขาก็เล่าความรู้สึกให้ฟัง
แล้วก็เล่าให้ฟังว่าตอนอยู่ในเรือนจำเป็นยังไงบ้างนะคะ
พิชิตบอกว่าตอนที่อยู่ในเรือนจำเนี่ยทุกคืนก่อนนอนสวดมนต์ตลอดนะคะ
แล้วก็ขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือว่าถ้ามีการพิสูจน์ความจริง
ว่าเขาไม่ใช่คนผิดและถูกปล่อยตัวจะไปบวชค่ะ ครับ
จะไปบวชที่วัดบ้านเกิดที่จังหวัดนครสวรรค์เจ็ดวันนะคะอืม
นายพิชิตบอกว่าตลอดเวลาหนึ่งเดือนที่อยู่ในเรือนจำเครียดมาก
กินไม่ได้นอนไม่หลับนี่เรื่องจริงเลยนะ
เพราะว่าในใจคิดตลอดว่าจะหาหลักฐานที่ไหนอะ
หลักฐานที่ไหนจะมายืนยันได้ว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ห้าหมื่นสองพันเมตรที่พบในหลังส้มตอนที่นำไปเร่ขาย
ทั้งทั้งที่เขาก็พยายามบอกตำรวจตลอดว่าเขาแค่ขับรถครับ
เขาถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยตอนแกะซองแล้วก็เจอยาเสพติด
และเขาก็เป็นคนโทรแจ้งตำรวจสพคลองหลวงเขายังถูกจับเลยอะ
อืมแล้วแบบนี้เขาจะหาหลักฐานมาจากไหน
เขาคิดแบบนี้ตลอดตอนอยู่ในเรือนจำ ใช่ คืออยู่ข้างนอกยังยังโดนอะ
แล้วไปอยู่ในเรือนจำจะสู้ยังไงอะ ช่วงจังหวะก่อนที่จะเจอยาบ้า
นายพิชิตเล่าให้ฟังนะคะว่านายปองพลที่เป็นคนว่าจ้าง
มาช่วยขับรถเนี่ยนะโทรศัพท์ให้มาช่วยขับรถขนส้มไปทิ้ง
ตัวเขาเองได้ค่าจ้างจากนายปองพลแค่สี่ร้อยบาทนะคุณภาคภูมิ
ค่าขับรถ ใช่ค่ะก็วันหนึ่งได้สี่ร้อยอะ
รับว่าไม่เคยรู้จักไม่เคยเห็นนายสมศักดิ์เจ้าของส้ม
ตอนที่ขนส้มก็ไม่เจอตัวนายสมศักดิ์ด้วยซ้ำ
ตัวนายสมศักดิ์เขายอมรับว่าเขาเป็นเจ้าของส้มแล้วก็เป็นเจ้าของยาเสพติดด้วยนะคะ
นายพิชิตบอกว่าตอนที่เห็นส้มจำนวนเยอะนะส้มมันยังดีอยู่
เขาก็เสียดายถ้าจะเอาไปทิ้งก็เลยปรึกษากับนายปองพลว่า
ไว้กินดีกว่าแล้วก็เอาไปขายส่วนหนึ่งดีกว่า
ก็จะเอาเงินที่ขายส้มได้มาแบ่งกันสี่คนคือวันนั้นเนี่ย
ร่วมกันขนส้มไปขายสี่คนรถสองคันนะคะ
ระหว่างทางที่เอาส้มไปเร่ขายไม่เห็นอะไรผิดปกติ
จนไปถึงร้านค้าแห่งหนึ่งมีการเหมาส้มเหมาส้มไปเยอะเลย
แล้วจังหวะที่เจ๊เจ้าของร้านเจอยาบ้าเนี่ย
ตัวนายพิชิตไม่ได้เห็นแล้วก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้นด้วยนะคะ
เพราะกำลังเก็บรังส้มอยู่ท้ายรถ
รับว่าตอนที่เจอยาบ้าไม่ได้ตกใจ
เพราะคิดว่าเมื่อเจอยาบ้าแล้วยาบ้าไม่ใช่ของเรา
จะไปตกใจทำไมอะจะไปกังวลทำไมอะ
ก็เลยปรึกษากับเจ๊เจ๊เจ้าของร้านอะนะที่มาซื้อส้ม
ปรึกษากับนายปองพลที่จ้างให้มาขับรถเนี่ยนะว่าเอายังไงดี
ก็เลยได้ข้อสรุปว่าโทรเรียกตำรวจดีกว่าให้ตำรวจมาตรวจสอบ
แต่คุณผู้ชมคะนายพิชิตบอกว่าพอตำรวจมา
จับนายพิชิตใส่กุญแจมือเลย

ยาบ้าที่เจออยู่ในรถที่นายพิชิตขับ

แล้วนายพิชิตก็บอกนะคะว่าขั้นตอนการสอบสวนเขาไม่รู้อะไรเลย
อยู่ตำรวจอ่านสำนวนให้ฟัง
นายพิชิตปฏิเสธตลอดว่ายาบ้าไม่ใช่ของเขา
ตำรวจที่ทำสำนวนก็เรียกให้นายพิชิตมาชี้ห่อยาบ้า

อันนี้ก็คือเรียกมาชี้ชี้ ชี้แล้วถ่ายรูปด้วยนะ

เขาบอกเขาไม่รู้เรื่องเขาก็อะให้ชี้ก็ชี้อะ
ตอนนั้นไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองเป็นผู้ต้องหาครับ
แต่พอวันรุ่งขึ้นอ้าวมารู้ตัวอีกที

เพราะว่าจะต้องถูกนำตัวไปส่งสารจังหวัดธัญบุรีแล้วก็ฝากขัง

พิชิตให้มาชี้ให้มาเซ็นอะไรเนี่ยคือ
ไม่รู้เรื่อง เลย ไม่รู้ว่า เนี่ยคือให้เซ็นในสำนวนเป็นผู้ต้องหาไปแล้ว
ใช่ค่ะทนายความก็เลยบอกว่านี่เป็นตัวอย่างนะคะ
คือถ้าหากว่าถูกจับกลุ่มไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม

ถ้าเกิดไม่รู้จักทนายความจริงอย่าเพิ่งเซ็น
เป็นสิทธิ์นะเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาอย่าเพิ่งเซ็นอะไรทั้งนั้น
มีสิทธิ์อยู่สองอย่างคือหนึ่งไม่เซ็นอะไรทั้งสิ้น
กับสอง ขอขอโทรแจ้งญาติหรือโทรหาญาติหรือว่าขอทนายความ ขอทนาย

ถ้าไปทำงานแล้วเจอสิ่งผิดกฎหมายแบบนี้อีก
ไม่ว่าจะเจอซึ่งหน้าหรือไม่ก็ตาม ไม่อยากแจ้งตำรวจแล้ว

ไม่อยากแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบอะไรอีกแล้ว
เพราะเขารู้สึกว่าเขาเป็นพลเมืองดีนะ
แต่กลับกลายต้องมาตกเป็นผู้ต้องหา
ต่อไปนี้ขอเป็นคนไม่ดีได้ไหม
หรือเป็นคนธรรมดาธรรมดาดีกว่าไม่ต้องเป็นพลเมืองดีก็ได้
อ่า
พอดีปองพลเนี่ยเป็นคนที่รับส้มรับรับงานมา
ให้เอาส้มไปทิ้งครับ

ปองพลก็โทรเรียกผมให้มาช่วยเอาส้มไปทิ้ง
แล้วก็บางคนเขาบอกว่าส้มมันดีอะไรอย่างนี้
ก็คุยกันก็เอาส้มไปขายไปเล่ขาย

ยังไม่เจอครับที่แรกไปเล่ขายในซอยสิบเทพบุญชรซอยสิบ
แล้วก็ไปเล่ขายของสามมาเจอที่ของสามครับ
ผมก็รู้ในใจว่ามันผมไม่รู้เรื่องอย่างเดียวครับ
ผมก็ไม่ตกใจผมก็ขายส้มต่อ
เจอยาเสพติดตำรวจมาเขาโทรแจ้งตำรวจ

อ่านไว้อ่านยังไง มัน

บอกว่านายพิชิตได้ขนส้มไปขายแล้วมียาเสพติดอยู่ในรถหรืออะไรเนี่ย

ผมไม่ได้รับสารภาพนะผมก็เซ็นไปเฉย

เอาผมมาแบบมาอยู่แบบนี้
ยุ่งเลย ไม่แจ้งด้วยครับผมก็ไม่แจ้ง ผมก็แจ้งอีกผมก็โดนจับแบบนี้อีก ตำรวจที่
ทำสำนวนคดีชุดแรกในวันนั้นนี่ถ้าฟังอยู่จะรู้สึกยังไงนะเนี่ย ทำให้คนเขาไม่อยากเป็นพลเมืองดีไปเลย นะ ค่ะ
แล้วก็ไอ้ที่แบบเนี่ยท่านฟังที่คุณพิชิตบอกเนี่ยฮะ เขาให้เซ็นก็ ก็เราก็เซ็นไปอะ

ใช่ค่ะทนายความบอกเลยว่าต้องระวังนะคะแต่หลายคนก็บอกว่าก็แหม
เราไม่รู้กฎหมายค่ะตำรวจบอกให้เซ็นก็ไม่กล้าขัดตำรวจด้วยซ้ำกลัวไปหมดอย่างเงี้ย
นี่แหละคือเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งในสังคมไทย ใช่
ส่วนตัวนายสมศักดิ์เจ้าของส้มมือหนึ่งเลยเนี่ยนะ
ตกลงเขาเป็นแก๊งค้ายาเสพติดที่เป็นคนที่ เช่าบ้านเช่าที่เอาไว้พักรังส้มที่ซุกซ่อนยาเสพติด

ใช่ค่ะแล้วก็มีเงินของกลางล้านห้านะคะหนึ่งล้านห้าแสนบาท
ขบวนการค้ายาเสพติดของนายสมศักดิ์คนนี้
ที่สุดแล้วชัดว่าเนี่ยตัวการใหญ่เลยซึ่งเขาก็บอกนะว่าพิชิตไม่เกี่ยว
ใช่ แต่ตำรวจก็ แจ้งข้อหา ครับ ใช่ค่ะ
ทีนี้จากนี้ไปล่ะจะเป็นยังไงต่อนะครับท่านผู้ชมครับ
นายวรกรพงธนากุลทนายความที่มาช่วยเหลือคดีนี้ให้กับครอบครัวของนายพิชิตนะครับ
บอกว่าคดีนี้ถือเป็นคดีแรก ที่มีการปล่อยตัวผู้ต้องหาออกจากเรือนจำ
ขณะที่ถูกฝากขังไปแล้วสองผัดนะครับโดยการปล่อยตัวเรื่องนี้เริ่มจากการที่
ทาง ภรรยานายพิชิตไปร้องขอความเป็นธรรมต่อพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ หลังจากนั้นสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็สั่งให้มีการ
ตรวจสอบสำนวนคดีนี้ใหม่อย่างเร่งด่วน แล้วเรื่องก็ส่งต่อไปที่กองบัญชาการ
ตำรวจภูทรภาคหนึ่งนะฮะซึ่งเขาถือว่าเป็นกองบัญชาการที่เป็นกองบัญชาการ
หลักของสพคลองหลวงปฐุมธานี โดยกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งก็ รับเรื่องมา
แล้วก็ตรวจสอบสำนวนคดีใหม่นะครับ แล้วตรวจสอบจนพบว่านายพิชิตนั้น
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ไม่ได้อยู่ในเครือข่ายค้ายาเสพติดตามที่ถูกจับ
จึงมีหนังสือด่วนนะครับเกี่ยวกับการขอให้ปล่อยตัวนายพิชิตนะครับ
ซึ่งตอนนี้ถือว่านายพิชิตคือผู้บริสุทธิ์นะครับ
ส่วนสำนวนที่เหลืออยู่ก็คือสำนวนที่ยังคั่งค้างอยู่ที่สพคลองหลวง
ในส่วนของกลุ่มผู้ต้องหาคดีนี้ที่มีอยู่หลายคนนายพิชิตรวมอยู่ด้วย
เดี๋ยวเมื่อส่งไปที่อายการอายการก็จะพิจารณานะครับ
ซึ่งถ้าเป็นไปตามนี้นายพิชิตก็จะถูกสั่งไม่ฟ้อง
ส่วนคนอื่นก็ถูกสั่งฟ้องไปต่อในชั้นศาลนะครับ
ทนายวรกรบอกว่าต้องขอขอบคุณศาลที่มีความเมตตาและให้ความเป็นธรรมกับนายพิชิตและครอบครัว
ซึ่งมีข้อมูลว่า ถ้านายพิชิต ไม่ได้รับการปล่อยตัวในวันนี้
วันพรุ่งนี้ตัวแทนจากกระทรวงยุติธรรมก็จะมาดำเนินการยื่นขอประกันตัวให้นายพิชิต

เรื่องนี้ก็มีการสอบสวนแล้วชุดสอบสวนเนี่ยเห็นว่า
ตัวนายพิชิตไม่ได้กระทำความผิด จึงมีคำสั่ง คำร้องถึงศาลในวันนี้
ให้ปล่อยตัวนายวิชิต ในฐานะผู้ที่ไม่ได้กระทำผิด
อันนี้ผู้บริสุทธิ์นะไม่บริสุทธิ์คงไม่ออกมาคงไม่ได้ออกมาอย่างนี้นะฮะ
เพราะอันนี้เป็นคดีแรกของประเทศไทยนะไม่เคยมีมาก่อนนะที่ว่า
ผู้ที่ถูกจับกลุ่มในคดียาเสพติดแล้วมีการปล่อยตัวในระหว่างที่ฝากขัง
แล้วมีความเห็นว่าไม่กระทำความผิดสำนวนนี้มันยังมีชื่อวิชิตอยู่
เขาจะส่งเมื่อครบแปดสิบสี่วันเนี่ย ฝากขัง เจ็ดผัดเจ็ดผัดผัดละสิบสองวัน
ตำรวจเนี่ยต้องส่งฟ้องจำเลยที่เหลืออีกสองหรือสามคนเนี่ย
โดยที่มีชื่อพิชิตด้วยแต่พี่จะไม่ใช่จำเลยแล้วนะไม่ใช่
แล้วไม่ต้องไปรายงานตัวไม่ต้องอะไรเลยแต่ถ้าอายการเห็นว่า
คดีนี้ยังต้องมีการสอบสวนหรือสอบเพิ่มเติมพยานก็สามารถทำได้
หรือเห็นว่าเออตำรวจสั่งมาอายการยังเห็นว่าสมควรฟ้อง
ก็สามารถทำได้แต่จะต้องมีหลักฐาน มากกว่านี้
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาถามนะคะแล้วแบบนี้จะมีการเยียวยาให้นายพิชิตยังไงบ้าง
เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเรามีคำตอบให้คุณผู้ชมนะคะแต่ต้องบอกว่าคือ
พิชิตถือว่าเป็นผู้ที่ไม่ได้กระทำความผิดยังไม่ได้เป็นจำเลยของคดี
ดังนั้นจะมีการเยียวยาอย่างไรเดี๋ยวมาฟังกันแต่ว่ามาสรุปเหตุการณ์นี้นะคะเราทำเป็นภาพกราฟิกให้คุณผู้ชมจะได้เข้าใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะคดีนี้หลักๆมีบุคคลที่เกี่ยวข้องสี่คนนะคะ นายสมศักดิ์
ของส้มต้นเรื่องเลยนะคะ นายปองพลสวัสดิ์ทัศน์นายจ้างของนายพิชิตอีกทีที่จ้างให้นายพิชิตมาขับรถนะคะ
และนายพิชิตเชิดธรรมคนที่ถูกกล่าวหา เจ๊พรทิพย์เจ้าของร้านค้าไม้ที่ซื้อส้มสิบเอ็ดลัง
แกะรังมาจนเจอยาบ้าห้าหมื่นสองพันเมตรนะคะสี่คนนี้นะคะ
นายสมศักดิ์มีส้มอยู่ในโกดังร้อยรังค่ะ
ได้ว่าจ้างนายปองพลสี่พันบาทให้เอาส้มไปทิ้ง
นายปองพลเสียดายส้มขอเอาส้มไปขาย
ปองพลก็เลยโทรศัพท์เรียกนายพิชิตและลูกน้อง
รวมแล้วสี่คนให้ไปช่วยกันเร่ขายส้ม
มีรถสองคันนะคะนั่งไปคันละสองคน
คันที่หนึ่งก็มีนายปองพลไปด้วยนายปองพลขับ
คันที่สองนายพิชิตขับแล้วก็มีลูกน้องที่ช่วยยกรังส้ม
คันละ๑คนติดรถไปด้วยเข้าไปกันสองคันสี่คน
ก็แบ่งคันหนึ่งก็มีส้มห้าสิบรังแบบนี้ค่ะก็เร่ขายกันไปเรื่อย
จนไปถึงร้านค้าไม้เจ๊พรทิพย์เจ้าของร้านเนี่ยนะคะ
เขาเหมาส้มสิบเอ็ดรังแล้วก็ระหว่างที่เทส้มออกมาจากรังเนี่ยแหละค่ะ
ไปเจอห่อยาบ้าแกะดูเป็นยาบ้าก็เลยแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
ตำรวจขยายผลพบว่ายาบ้าเป็นของนายสมศักดิ์ผู้ว่าจ้าง
ยาถูกซุกและคละมาในตะกร้าส้มสองร้อยหลัง
ในสองร้อยรังนี้มียาบ้าอยู่ครึ่งหนึ่งเลยนะคะร้อยรัง
แล้วก็เครือข่ายค้ายาเสพติดเอาไปแล้วร้อยรังแต่มันตกหล่นอยู่รังนึง
แสดงว่าได้ไปแค่เก้าสิบเก้าถูก ต้องมันตกหล่นอยู่รังนึง
ก็คือรังที่มาแกะเจอนี่แหละ ทีนี้สมศักดิ์ที่เป็นที่พักยาเนี่ย
พอยาบ้าในรังส้มเขาเอาไปแล้วนี่ก็ต้องหาทางเอาไอ้ส้มที่เหลือเนี่ยทิ้ง
ปองพลก็เลยเอาก็ส้มมันดีจะทิ้งทำไมเอาไปขายดีกว่าอย่างเงี้ย
ปรากฏว่าโป๊ะแตกไปเจอยาบ้ารังหนึ่งนี่ไงนะครับ ส่วนเรื่องการเยียวยานะครับท่านผู้ชมครับ
เรื่องนี้นายธวัชชัยไทยเขียวรองประหลัดกระทรวงยุติธรรมนะครับ
ระบุว่าหลักเกณฑ์และวิธีการขอรับเงินค่าตอบแทนค่าทดแทน
ตามพรบค่าตอบแทนผู้เสียหายและค่าทดแทนและค่าใช้จ่าย
จำเลยในคดีอาญาพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นะครับ
จำเลยในคดีอาญาบุคคลที่มีสิทธิ์ได้รับค่าตอบแทนและค่าใช้จ่าย
ตามกฎหมายนี้จะต้องเข้ารักษณะว่าเป็นจำเลยก่อนนะฮะ
ซึ่งจำเลยก็คือถูกดำเนินคดีโดยพนักงานอายการนะฮะ
ถูกคุมขังในระหว่างการพิจารณาคดีและสารมีคำพิพากษาถึงที่สุดแล้วนะครับ
ว่าข้อเท็จจริงฟังได้ว่าจำเลยไม่ได้เป็นผู้ทำผิด
แต่กรณีของนายพิชิตเป็นการถูกขังระหว่างชั้นการสอบสวน ของพนักงานสอบสวนอืม
คือเขาฝากขอฝากขังเอาไว้ที่ศาลที่เรือนจำนะครับ
เมื่อปรากฏว่าสอบสวนแล้วไม่พบว่าเป็นผู้ทำผิดและมีคำสั่งไม่ฟ้องนะฮะ
แล้วสารได้ปล่อยตัวออกมาเนี่ย
ก็จึงถือว่านายพิชิตยังไม่ได้ตกเป็นจำเลยในคดีอาญา
ไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินค่าทดแทนค่าถูกคุมขังในระหว่างพิจารณาคดี
และค่าขาดประโยชน์ทำมาหาได้ในระหว่างถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
คือถ้าฟังอย่างนี้ไม่เข้าข่ายไม่ได้เป็นจำเลย
แต่ท่านรองประหลัดกระทรวงยุติธรรมธวัชชัยไทยเขียวบอกว่ามันเหลืออีกช่องทางหนึ่ง
ก็คือสามารถไปขอเงินการช่วยเหลือผู้ถูกละเมิดสิทธิมนุษยชนได้

ไปยื่นเรื่องได้ที่กองทุนยุติธรรมเช่นกัน
แต่การขอในสิทธิ์นี้เนี่ย
จะต้องมีการพิจารณาว่ามันสืบเนื่องมาจากพนักงานสอบสวนปฏิบัติหน้าที่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่
ถ้าปฏิบัติหน้าที่โดยชอบด้วยกฎหมายก็จะไม่ได้ประโยชน์
แต่ถ้าปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบด้วยกฎหมายก็จะได้ประโยชน์นะฮะ
ทดแทนนี้จะได้วันละห้าร้อยบาท
อันนี้คือค่าถูกคุมขัง
กับค่าขาดประโยชน์ทำมาหาได้วันละแปดร้อย
นั่นหมายความว่าไปยื่นเรื่องที่กองทุนยุติธรรม

เขาต้องไปตรวจสอบสอบสวนว่าพนักงานสอบสวนคดีนี้
ที่แจ้งข้อหากับนายพิชิตเนี่ย

แต่ท่านรองประหลัดกระทรวงยุติธรรมก็บอกเลยว่า
เบื้องต้นอยากจะให้ไปยื่นเรื่องเอาไว้ก่อน

จะได้หรือไม่ได้ยังไงอยากจะให้ไปยื่นเรื่องเอาไว้ก่อน

คดีอื่นที่เกิดขึ้นในลักษณะแบบนี้
อยากจะให้ไปยื่นเรื่องของเงินชดเชย
แต่ฟังในรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญที่ทางครอบครัวนี้

ดูเหมือนว่าตัวคุณวิชิตกับคุณกัญญากรภรรยา

เขาก็ไม่อยากไปมีเรื่องมีราวอะไรแล้วอะ
ได้พ้นออกมาจากคุกนี่ก็บุญนักหนาแล้ว

ตอนนี้มีความสุขแล้วได้ออกมาจากเรือนจำพอใจแล้ว

ไม่อยากจะเอาผิดพนักงานสอบสวนด้วยซ้ำนะ
ไม่อยากจะไปอะตกลงพนักงานสอบสวน

แล้วที่เขาบอกไม่อยากเอาผิดพนักงานสอบสวน

จะต้องมาวุ่นวายหรือมีเรื่องมีราวกับตำรวจต่อนะ
เขาบอกว่าเขาเห็นใจครอบครัว
ของพนักงานสอบสวนคนนั้นหรือว่าชุดนั้นนะ
ถ้าสอบสวนแล้วพบว่าผิดจริงขึ้นมาปุ๊บเนี่ย
สามีต้องถูกดำเนิน คดีสอบวินัยสอบอาญา ค่ะ
เผลอพ้นจากการเป็นตำรวจขึ้นมาเนี่ย
ครอบครัวลำบากเขาเลยไม่อยากไปเอาเรื่องไม่อยากไปฟ้อง
ทนายวรกรก็เลยบอกว่าณตอนนี้นะคะทางตำรวจเอง
ได้มีการพูดคุยกับทางทนายเหมือนกันนะคะ
ว่าก็พร้อมที่จะชดเชยเยียวยาแหละ
ทางฝั่งของตำรวจเขาจะชดเชยเยียวยายังไง

แต่ทางฝากฝั่งของกระทรวงยุติธรรมเนี่ยเขาก็มีขั้นตอนแบบนี้

เอาเป็นว่าณขณะนี้ก็ถือว่า
นายพิชิต แล้วก็ครอบครัวก็ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้ว
นี่แหละค่ะทีมข่าวของเราก็ตามเรื่องให้

ถ้าหากคุณผู้ชมมีเรื่องราวร้องเรียน
ซึ่งเรายังยืนยันนะครับตั้งแต่ต้นนะครับว่าเราช่วยในหลักของสิ่งสำคัญคือการมีโอกาสในการที่จะชี้แจงความจริงนะ
ไม่ได้หมายความว่าเราบอกว่านายพิชิตเขาถูกตั้งแต่แรกนะ
แต่ว่าสุดท้ายปลายทางแล้วในคดีนี้เนี่ยเขาไม่ใช่คนผิดจริง

ในฐานะสื่อมวลชนเท่านั้นนะคะ